คุณผู้ชมครับมาดูเหตุเพลิงไหม้
บ้านพักข้าราชการชมประธานโครงการส่งน้ำ
เพลิงไหม้ครั้งนี้เจ้าของถึงกับเข่าซุด
เพราะว่าสูญเสียทั้งทรัพย์สินแล้วก็สุนัขที่รักไปสองตัว
เจ้าของบ้านตั้งข้อสังเกตแบบนี้

ใช้ไฟฟ้าทุกเครื่องถอดปลั๊กหมดแล้ว

ยกเว้นเปิดแอร์ไว้ให้สุนัขนี่เป็นสาเหตุของ

ไหม้หรือเปล่าครับ ใช่เพราะว่าคนมาเห็นตอนมันเพลิงเยอะแล้วอะ นะ ไม่ต้องเข้าไปนะตั้งสติให้ดีพี่สุเนาะ นี่แหละครับเจ้าของบ้านพักข้าราชการชลประทาน

คุณสิริรัตน์พงธนัยสวรรค์นะครับ
เมื่อเห็นสภาพบ้านที่ถูกไฟไหม้จนหมดทั้งหลัง
ถึงกับเข่าสุดนั่งลงร้องไห้
เพราะนอกจากจะเสียทรัพย์สินที่สะสมมา

เป็นพันธิสุแล้วก็พันธุดเดินทอย
อยู่ในบ้านยังตายไปในกลองเพลิงด้วยนะครับ
โดยนางสาวสิริรัตน์ให้การว่าปกติแล้ว
จะพาสุนัขสองตัวไปไหนมาไหนด้วยตลอด
แต่ครั้งนี้คิดว่าไปทำธุระไม่นาน

และไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้

เพราะปกติถ้าไม่อยู่หรือไปทำงาน
ก็จะเปิดเครื่องปรับอากาศไว้ให้สุนัข

เหมือนลูกเลยกลัวว่าเขาจะร้อนนะครับ

อากาศที่ร้อนจัดผสมกับแอร์
ที่ต้องทำงานหนักเพิ่มขึ้นเปิดทั้งวัน

เพราะว่ามีไฟช็อตไหม้ลามถึงมิเตอร์ไฟ

ก็ยังคงต้องรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
สรุปสาเหตุที่แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ

ก็ต้องเฝ้าระวังฟืนไฟกันหน่อยนะครับ

เกิดขึ้นที่บ้านท่าตะเคราะห์ตำบลเทพนคร

มีกอไผ่ถูกไฟไหม้เป็นบริเวณกว้าง สิบ เมตร

นางบุญเรื่องเหล่ารอดอายุ แปดสิบห้า ปี

ถูกไฟคลอกเสียชีวิตตามร่างกาย

มือขวากำต้นไม้ไว้แน่น

เห็นไฟไหม้และมีกลุ่มควันลอยขึ้นจำนวนมาก

และเป็นผู้สูงอายุวัย แปดสิบห้า ปีเนี่ยนะครับ
ติดอยู่ในกอไผ่ที่ไฟไหม้
เมื่อสังเกตเห็นก็รีบนำน้ำไปดับ
แต่ก็ไม่สามารถที่จะดับได้ทัน
แล้วก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือแม่ของตัวเองออกมาได้ครับ

หนูก็มาช่วยเขาไม่ทันไงพี่ ครับ ตอนนั้นไฟกำลังครอบเลยเหรอฮะ ไฟมัน

ตรงนั้นพอดีไงทีแรกมาหนูไม่เห็นแล้วหนูก็วิ่งเรียกเขา เพราะว่า
ควันมันอบไงพอควันมันจางหนูก็เห็นเขาหนูก็เอากระแป้งสาดน้ำช่วยกันกับแฟนสองคนช่วยกัน
คุณปริศนาลูกสาวของผู้เสียชีวิตก็เปิดเผยอีกนะครับว่า

แล้วก็เผาใบไม้หลังบ้านเป็นประจำ

จะเผาเศษใบไม้ที่แห้งแล้วเกิดไปติดลุกลาม
โดยเฉพาะต้นไผ่ต้นไผ่ที่แห้งเป็นเชื้อเพลิงได้อย่างดี

ใช่ทั้งใบทั้งลำต้นที่แห้งจนหนีออกมาไม่ทัน

เพราะช่วงนี้ก็มีคำเตือนนะครับจากทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เตือนเรื่องของการเผาไร่เผาป่า
หรือว่าลักลอบเผาพื้นที่ต่างนานา
เพื่อให้เป็นการปรับปรุงพื้นที่ทางการเกษตร

หรือว่าการปรับให้เป็นพื้นที่ประสุทธิ์ต้องระมัดระวัง

พวกนี้เขาเลยเชื่อก็เลยก่อให้เกิดเหตุ
ไปหาของป่านะเขาบอกว่าเผาต้นผักหวาน
ทำให้ผักออกผลิใบขึ้นนะครับแล้วก็ไปเก็บของป่ากัน
เขาเตือนให้ระมัดระวังกันด้วยนะครับ